ส่วนเรื่องนี้ข่าวใหญ่ที่ตามกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่กุมภาพันธ์
คดีที่คนร้ายยิงถล่มใส่รถของนายกอบตบางสมบูรณ์นครนายก
อันนี้คือภาพนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถของรถตู้ที่ถูกยิงใส่เลย

ที่บอกว่าคืบหน้าก็คือออกหมายจับสามคน
จับได้แล้วหนึ่งอีกสองคนยังหนี

คนขับรถและรองนายกอบตที่อยู่ฝั่งขวาของรถตู้เสียชีวิต
นายกอบตอยู่ฝั่งซ้ายถูกยิงบาดเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ที่ปรึกษาอยู่ด้านหลังคนนี้รอดปลอดภัยไม่บาดเจ็บอะไรเลย
แล้วภาพนี้เห็นเลยว่ารถคันที่ก่อเหตุคือรถเก๋งสีบรอนแบบนี้
ประกายไฟออกจากปลายกระบอกปืน
แล้วเป็นลักษณะของการถล่มยิงเลยนะคะ
เป็นปืนอาก้านะคะ ทีนี้ค่ะสามคน กุมารขาวกุมารดำ ครับ

มารขาวกุมารดำผู้ต้องหาสองคนนี้หลบหนี

หลบหนีอยู่ แต่หนึ่งคนที่ตามไปถึงบ้านแล้วจับตัวได้ ครับ
คาดว่าคนนี้เป็นคนที่ รับจ้างหารถในการก่อเหตุ
หรือไม่ก็หาปืนมาก่อเหตุนี้
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะคะวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไปบุกจับผู้ต้องหาค่ะ
นี่ค่ะหนึ่งในสามผู้ต้องหาต้องบอกว่าเป็นผู้ต้องหาชุดแรกนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ออกหมายจับแล้วก็พยายามจะเข้าไปควบคุมตัว
เจ้าหน้าที่ไปกันสามร้อยกว่านาย นายธวัชชัยศรีชาญหรือในวัดอายุสี่สิบแปดค่ะ
ครับ คนที่ใส่ผ้าขาวม้าคนนี้ค่ะ น่าจะเป็นคนจัดหารถที่ใช้ในการก่อเหตุ
หรือจัดหาปืนในการก่อเหตุ เป็นอดีตผู้สมัครเลือกตั้งนายกอบตศรีจุฬา
จับได้ที่บ้านในตำบลศรีจุฬาจังหวัดนครนายก นี่นะคะ แต่เบื้องต้นเขาปฏิเสธนะคะ
แต่ในบ้านเนี่ยเจอหลายอย่างเลยเดี๋ยวค่อยติดตามไปเรื่อย
กุมารขาวกุมารดำที่บอกคือผู้ต้องหาอีกสองคนค่ะเขามีฉายากุมารขาวกับกุมารดำ
นายรัชพลตันสุวรรณรัฐหรือในบิ๊ก คนนี้คือกุมารขาวอายุสามสิบห้า
คาดว่าคนนี้เป็นมือปืน เป็นมือยิงเลย โอ้นี่มือปืนเลยล่ะโอ้โห
นายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือในออดคนนี้ฉายากุมันดำอายุห้าสิบสอง
ว่าเป็นคนขับรถเก๋งแต่มันมีประเด็นเพิ่มเติมต่อท้ายขึ้นมา
นายภูริวัฒนิ่มเรืองคนนี้ค่ะเป็นน้องชายของนายประสบโชคนิ่มเรือง
อดีตนายกอบตบางสมบูรณ์คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
เป็นคนที่ถูกพาดพิงคนแรกเลยว่าอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารครั้งนี้หรือเปล่า
ซึ่งคุณประสบโชคก็ปฏิเสธไปแล้วแล้วก็ชี้แจงไป
ปฏิเสธจนถึงตอนนี้ก็ยังปฏิเสธอยู่แต่หนึ่งในผู้ต้องหาเป็นน้องชายของนายประสบโชคค่ะ

นี่คือนายประสบโชคภาพซ้ายมือนะคะเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวนะคะ
คือต่อให้เป็นน้องชายเขาอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้ใช่ ไหม เออ ถ้าน้องไปทำเองอะเขาไม่รู้เรื่องอะใช่ ไหม เขา ยืนยันแบบ นี้ ผู้ ต้องหาทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดนครนายกค่ะ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครนายกนะคะครับ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนสงครามที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
ยิงปืนในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลายข้อหานะคะ จับได้แค่คนเดียวนะคะอีก สองคนยังหลบหนีอยู่ครับ อืม
ทีนี้ค่ะคนที่จับได้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าดูตรงนี้ด้วย
ว่าสิ่งที่เจอในบ้านเขาเจออะไรบ้าง เจออาวุธปืนลูกซองยาว อาวุธปืนสั้นเก้ามม.
ลูกกระสุนปืนลูกซองสี่นัด ลูกกระสุนปืนพกจุดสามแปดยี่สิบนัด อุ้ย
ถามว่าไอ้พวกเนี้ยเอามาจากไหนนายธวัชชัยผู้ต้องหาคนนี้บอกว่า
ผมเก็บได้ ผมเก็บได้ เก็บได้เหรอ อุ้ยเก็บได้เยอะจัง
และเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ พอนายธวัชชัยคนนี้ถูกจับ อืม
ชุดสืบสวนพิเศษก็ควบคุมตัวเอาไว้ที่บ้านก่อนนะคะเพื่อสอบปากคำเพิ่ม
เพื่อหาข้อมูลของรถคันที่ก่อเหตุหาข้อมูลของปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอหลักฐานที่ว่าค่ะนายธวัชชัยอ้างว่ารถคันก่อเหตุ
ถูกทิ้งลงไปในบ่อปลาอยู่ติดกับบ้านพักพื้นที่กว่าห้าไร่
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งค้นหาหลักฐานนะคะใช้นักประดาน้ำดำน้ำเลยค่ะ
ดำน้ำหารถเลยค่ะใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงกว่าแต่ก็ยังไม่เจอ
นอกจากนี้ใช้เครื่องตรวจวัตถุโลหะตรวจสอบพื้นที่รอบบ้านของนายธวัชชัย
ไม่เจอปืนแต่ลูกกระสุนเพียบมันหล่นเกลื่อนกระจายอยู่รอบบ้านนะคะคุณผู้ชม
มันเกลื่อนอยู่รอบบ้านเลย ญาติบอกว่าอ๋อไอ้ลูกกระสุนที่เกลื่อนรอบบ้าน ครับ อ่า
ยิงฉลองปีใหม่กัน แล้วเป็นความชอบส่วนตัวของนายธวัชชัยด้วย อู้ฉลองปีใหม่
ชอบยิงนกตกปลาเนี่ยกระสุนเลยตกอยู่รอบบ้านคุณผู้ชมดูสิคะ
นายธวัชชัยตำรวจก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดแน่นอน
เพราะว่าถูกออกหมายจับเรียบร้อย ภรรยาของนายธวัชชัย ครับ
ตำรวจบอกขอคุยด้วยหน่อย ขอคุยด้วยหน่อยว่าคุณเกี่ยวด้วยไหม
ระหว่างคุมตัวนายธวัชชัยมาสอบปากคำนะคะ
นักข่าวก็พยายามถามถึงสาเหตุถึงแรงจูงใจ
ถามว่านายธวัชชัยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ส่วนไหนอย่างไร
เจ้าตัวไม่พูดอะไรเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้นิดนึงค่ะ
คุณผู้ชมคะสอบปากคำนายธวัชชัยที่บ้านอะสี่ชั่วโมงกว่านะคะ
หลังจากนั้นก็นำตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพักษ์สพดงละคร
ในชั้นจับกลุ่มนายธวัชชัยปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แต่ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงไม่เคยถูกจับกุมมาก่อนด้วย
ในวันที่เกิดเหตุเจ้าตัวบอกว่าผมมากินหมูกระทะอยู่กับนายรัฐพล
ตอนที่มันเกิดเรื่องยังออกไปดูที่เกิดเหตุอยู่เลย
ที่รถของนายกอบตบางสมบูรณ์ถูกยิงถล่ม
ผมไม่เกี่ยวเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุ

เขาบอกเขาไปดูค่ะแต่เขายอมรับนิดนึงว่า
เขาก็สนิทสนมกับนายประสบโชคอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์
คนที่ถูกพาดพิงเขาแค่สนิทนะคะเขาบอกเขาสนิทเฉย
แล้วก็สนิทกับนายรัฐพลผู้ต้องหาอีกคนนึงด้วย
สนิทกับนายภูริวัฒน์ผู้ต้องหาอีกคนนึงด้วย

ใช่สนิทกับกุมารขาวกุมารดำทั้งคู่
และตัวนายธวัชชัยเป็นผู้สมัครนายกอบตศรีจุฬาที่นครนายก
รอบที่แล้วแต่แพ้การเลือกตั้ง
แต่เขาปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาอยู่นะคะตอนนี้
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปช่วงเช้ามืดวันนี้
ครับก่อนที่ตำรวจก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปจับนายธวัชชัยเนี่ยชุดปฏิบัติการพิเศษ
หนุมานและบุรพาสี่เก้าหนึ่งนี่ครับช่วงเช้ามืดเลยนะฮะ ปูพรมลงพื้นที่ตรวจค้นแหล่งกบดานซุกซ่อน
อาวุธปืนแล้วก็อาวุธต่างของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุหนึ่งในนั้นคือบ้านของในบิ๊ก
นายรัฐพลตันสุวรรณรัฐในพื้นที่ตะบนบางสมบูรณ์ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ซึ่งเคยใช้เป็นพื้นที่ในการเปิดร้านแพร่หมูกระทะ แล้วก็กลายเป็นปัญหา
ระหว่างนายกอบตที่ถูกยิงกับอดีตนายกอบตที่ถูกกล่าวหา
ซึ่งในบิ๊กนี่เป็นลูกน้องคนสนิทของนายประสบโชคนะฮะ นี่นะฮะ ค่ะ
เคยเอาแพร่ท่องเที่ยวที่เป็นทรัพย์สินส่วนราชการมาเปิดเป็นร้านหมูกระทะของตัวเอง
เขาก็มีคดีความพาดพงพาดพิงอะไรกันอยู่นะระหว่างนายกอบตคนปัจจุบันกับอดีตนายกอบ
ต หลังจากนายนากรได้รับตำแหน่งนายกอบตเนี่ย
ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เคยไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กด้วย
นี่ฮะชุดฮานุมานกับบุรพาสี่เก้าหนึ่งนะครับ
ไปตรวจสอบเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เช้ามืดวันนี้นะครับไปถึงบ้านพักของในบิ๊ก
หรือว่านายรัฐพล ไม่เจอนะฮะไม่ได้อยู่ที่บ้าน
เจอเมียกับแม่ยายที่ออกมาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าในบิ๊กเนี่ย
ออกจากบ้านไปสามวันแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกัน ค่ะ อันนี้ไม่รู้หรอกเขาไม่ได้มาเล่าให้เราฟังเพราะเราก็ไม่ค่อยได้ออกมาหาเขา ช่วงไม่ได้ค่ะ อะไรนะ อันนี้ไม่รู้อันนี้เพิ่งมาเพิ่งมาจากปากน้ำ เออสมุทรปราการ โอ้ยจะไปตกใจได้ไงนอนเพิ่งจะตื่นเนี่ยออก จากบ้านไปตั้งแต่วันไหนครับคุณแม่ เขาออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ คุณแม่มาเมื่อไหร่สมุทรปราการ ตกใจไหมครับเห็นตำรวจ มากันเยอะ
จะให้เด็กไปโรงเรียนอยู่เนี่ย เพราะเราไม่ได้ทำอะไร
บ้างไหมครับ แล้วพี่ลุงลาวัลย์ได้ปรึกษาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหม โอ้ยไม่เคยเลย ไม่มีนะ
ปกติธรรมดาเฉย เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่านะครับท่านผู้ชมครับ
ในการสอบปากคำภรรยาของในบิ๊ก แล้วก็ทราบว่ารถยนต์ฮอนด้า
ตามที่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยจอดอยู่ที่บ้านภรรยาของในบิ๊ก
อยู่ไม่ห่างจากร้านหมูกระทะที่เป็นแพ้ที่ไปตรวจค้น
แล้วก็ไปยึดเอาไว้ได้เป็นหลักฐานนะฮะ
ส่วนมิซูบิชิมิราชคันที่ใช้ขับประกบยิงตอนนี้ยังเจอไม่ยังหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ
อีกหลังหนึ่งคือบ้านของนายภูริวัฒน์ผู้ต้องหาอีกคนนึงเนี่ยในพื้นที่ตะบนบางสมบูรณ์จังหวัดนครนายก
ตำรวจไปบุคคลเช่นกันแต่ก็ไม่เจอผู้ต้องหานะครับ

ทีนี้ค่ะก็ต้องหารถที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยนะคะ
อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ถึงขั้นใช้นักประดาน้ำงมหาในน้ำว่าเขาเอาไปทิ้งน้ำแล้วหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เอาไปชำแหละเปลี่ยนสภาพอะไรหรือเปล่า
จอดอยู่ที่บ้านของนายธวัชชัยก็คือผู้ต้องหาที่ถูกจับนะคะ
นี่นะคะเขาแกะออกมาแบบนี้ที่กระทะร้อนนะคะ
ด้านหน้าเป็นล้อแม็กซ์ปกติ กองพิสูจน์หลักฐานชำแหละล้อออกมาเลย

ที่ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่เหมือนกับมาประกบยิงอะค่ะ
แล้วมันจะมีชนกับรถตู้ของนายกอบตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เขาเลยไปตรวจว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่เชื่อมโยงกันหรือเปล่า
ครับ นี่ค่ะแล้วก็หาหลักฐานในรถเพิ่มเติมด้วย
เจ้าของรถเป็นคนสนิทของนายธวัชชัย
คุณผู้ชมดูภาพขวามือนะคะภาพจากกล้องหน้ารถของรถที่
รถตู้ของนายกอบตที่โดนยิง

ใช่เขาก็เลยสงสัยว่ามันเกี่ยวกับไอ้รถคันนี้หรือเปล่า
ที่ไปจอดอยู่หน้าบ้านของนายธวัชชัย

เจ้าของรถขอใช้เป็นในบีนามสมมุติก่อนนะคะเบื้องต้น
เป็นคนสนิทของนายธวัชชัยด้วยค่ะ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เคลื่อนย้ายรถไปไหนเลยนะรถคันนี้
อยู่ตรงนี้ตลอดทั้งก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ
ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ก็
รถเขาก็เปลี่ยนบางทีมันความจำเป็น
ฝากระทะล้อแม็กล้อหมึกอะไรมันก็เปลี่ยนกัน

ก็ต้องไปเปรียบเทียบเทียบเคียงเอาซึ่งโอ้โห

อันนี้ก็ต้องหากันยากอยู่พอสมควรหลักฐานนะฮะ
แต่เท่าที่ดูการทำงานของตำรวจเนี่ยถือว่าละเอียดยิบเลยนะครับ

เราได้คุยกับพี่สะพ้ายของนายธวัชชัย
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวได้ในวันนี้นะครับ

ชื่อยุภาพันธ์ศรีชาญ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วย

คือทางคุณยุภาพันธ์เนี่ยบอกว่าไม่เชื่อว่านายธวัชชัยจะเป็นผู้ร่วมขบวนการ
เพราะในวันเกิดเหตุธวัชชัยยังนั่งดื่มสังสรรค์อยู่กับเธอที่บ้านหลังนี้เลย
แล้วจะไปร่วมยิงเขาได้ยังไง
ส่วนเรื่องปมเหตุขัดแย้งยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรกัน
ไม่เชื่อลองไปถามครอบครัวของผู้ตายดูได้
นายธวัชชัยเนี่ย เป็นญาติกับรองนายกอบต แล้วก็สนิทกันมาตั้งแต่ต้นตระกูลแล้วนะ

หลังจากนี้ทางครอบครัวจะขอสู้คดีให้ถึงที่สุด
เพราะเชื่อว่านายธวัชชัยไม่ได้ทำ
ส่วนเรื่องของคนจ้างวานใครจะมาเกี่ยวข้องแบบไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ทางคุณยุภาพันธ์บอกว่าพวกเธอก็ไม่รู้หรอก
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต้องสืบสวนสอบสวนขยายผลกันต่อไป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
โหรักกันจะตายเธอลองไปถาม ไอ้คนที่ตายวันนี้นะ
ว่ารองนายกว่าเรากับธวัช เขากับธวัชชัยกูลศรีชาเราขนาดไหนกัน
คุณผู้ชมคะคือเหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองคน
คือนายสมชายม่วงกาดอายุหกสิบสามปีรองนายกอบตบางสมบูรณ์
และนายวัชระนุษย์แดงอายุห้าสิบสองปีคนขับรถ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับลูกชาย ของรองนายกอบตที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะแต่กัน
เขาก็เปิดใจว่าโอ้โหพอเห็นข่าวว่าตำรวจออกหมายจับสามคนนี้
ช็อกเลยนะคะเขาไม่คิดว่าจะเป็นสามคนนี้

เพราะนายธวัชชัยคนที่ถูกจับได้แค่คนเดียวสนิทกับครอบครัวเขามากเลย
สนิทกันมาก รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีนับถือกันเป็นญาติพี่น้อง
หลังเกิดเหตุตอนเป็นข่าวไปแล้วอะนายธวัชชัยที่ถูกจับอะ ยังมาร่วมงานศพอยู่เลย อืม
ยังเอาพวงหลีดมาวางหน้าหีบศพอยู่เลย
ไม่อยากจะเชื่อว่านายธวัชชัยจะร่วมกับขบวนการในการก่อเหตุครั้งนี้
ส่วนอีกสองคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยนะคะ
ลูกชายของรองนายกอบตที่ถูกยิงเสียชีวิตบอกว่าไม่สนิทค่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอีกสองคนนี้ด้วย

เนี่ยนายธวัชชัยส่งพวงหลีดมา
กุมารขาวกุมารดำอะไรที่ยังหลบหนีอยู่เนี่ย

เคยมาร่วมเล่นกีฬาในหมู่บ้านเมื่อวันเสาร์ยังมาอยู่เลยค่ะ
หลังมีข่าวแล้วยังมาเล่นกีฬาอยู่เลย
ก็เลยโอ้โหไม่คาดคิดว่าจะเป็นผู้ต้องหาในการก่อเหตุนี้

ไม่คิดว่าจะเป็นคนใกล้ตัว
อยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องเลยนะ
ช่วยเหลือกันทุกอย่าง
ผมก็ยังไม่อยากจะปักใจเชื่อเลย

ว่าจะเป็นบุคคลคนนี้ ที่รู้เห็น
ตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อ ว่าธวัชชัยจะเป็นคน ร่วมฆ่า

แต่ถ้ามันหลักฐานมันมันมีมันก็คือมันก็ต้องยอมรับแหละครับ
ให้เขามอบตัวจะได้ไม่ต้อง หนีไปก็ไม่น่าจะพ้นหรอก
น่าจะมีปัญหาเดิมครับการเมืองอย่างเดียวครับ
เพราะว่าส่วนตัวพ่อของผมไม่เคยมีเรื่องอื่นอยู่แล้ว คุณผู้ชมคะในชาญเจริญรุ่งเรืองคือเป็นที่ปรึกษาของนายกอบตที่นั่งอยู่ในรถตู้คันที่เกิดเหตุแล้วเขารอดแบบไม่บาดเจ็บอะไรเลยอะค่ะ เขาบอกว่า ครับ
ขึ้นเมื่อตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วอะนะคะเขาก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะเป็นสามคนนี้ค่ะ
เพราะไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวอะไรกับสามคนนี้มาก่อน
ไม่ยอมมาทำงานมารู้อีกทีตกเป็นผู้ต้องหาในการก่อเหตุนี้นะคะ ครับ เนี่ยมาเนี่ยทุกวันทุกวัน ที่ผมมาทำงานอยู่เนี่ยผมไม่ได้เคยรู้ต้นสายปลายเหตุในต้นบัญชีปลายบัญชีเขาเลย
นี้นะคะครับ
คิดว่าเออเขาจะทำหรือไม่ทำมาตรงนี้ไม่รู้ รู้สึกเฉย เฉยๆถ้าเขาทำก็ถือว่าเขาทำผิดถ้าเขาไม่ทำก็ถือว่า เขาก็เป็นพลเมืองดีก็แค่นั้นแหละก็เออก็เอะใจอยู่นะว่าเออทำไมเขาถ้าเป็นเขา
ถ้าไม่ใช่เขาเขาก็เสียใจอะนะ
แต่คุณผู้ชมคะตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุอาจจะไม่ใช่แค่นี้
ไม่ใช่แค่สามคนที่ถูกออกไหมจับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันเองเลยนะคะ
ว่าถ้ามีหลักฐานเพิ่มเดี๋ยวจะออกหมายจับเพิ่ม
ส่วนรายละเอียดทางคดีต้องให้ทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองแถลงค่ะ
สามคนนี้แล้วเราก็ไปค้นบ้านเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานส่วนคนอื่นเนี่ย อย่าเพิ่งไปพูดเว้นแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีหลักฐานเราก็จะออกหมายจับเพิ่มเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้นะครับร่วมกับผู้อื่นที่หลบหนีกระทำความผิดด้วยกันนะไม่ใช่ว่าแค่แค่
สามคนนี้ทำได้มีมากกว่านี้ สามคนนี้คือยังไม่ใช่ตัวบงการใช่ไหมคะยังมีเหนือกว่านี้ใช่ไหมคะ เอ่อมีคนในขบวนการอีก
แต่นี่คือกลุ่มผู้ที่เป็นผู้ร่วมขบวนการในการลงมือต่างนะ
สุดท้ายก็ต้องขยายผลไปให้ถึงผู้จ้างวานด้วยนะครับ

ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ตำรวจคุมตัวนายธวัชชัยผู้ต้องหาหนึ่งเดียวที่ถูกคุมตัวได้ในขณะนี้
จากห้องสอบปากคำนะครับก็เข้าห้องคุมขังต่อ
ท่าทางก็ดูสีหน้าเคร่งเครียดทีเดียว
มีการขอยาลดความดันด้วยนะฮะ

เป็นเสียงผู้ต้องหาเพราะว่าเขามีโรคประจำตัว
แต่ว่าทีนี้มีอีกคนนึงอะนะคะที่เขาไม่ได้ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรนะคะ
ยังไม่ได้ถูกออกหมายจับอะไรด้วยในบีที่เป็นเจ้าของรถนะคะ
คนที่ใส่เสื้อฟ้าที่เขาสงสัยว่าเอ๊ะมันรถมันดัดแปลงอะไรแปลกหรือเปล่า
เมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานี่เองตำรวจก็นำตัวในบีคนนี้ออกไปชี้จุด
แต่นักข่าวบอกว่าไม่รู้ไปชี้จุดอะไรนะคะไปชี้จุดค้นหาหลักฐานหรืออะไรก็ไม่รู้

แต่ในกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยที่จับได้หรือว่ายังจับไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ย
เป็นคนใกล้ชิดคนในพื้นที่ทั้งนั้นเลยนะ